มีการค้นพบพันธุ์ปลาหายากที่มีชื่อว่าปลาเสือพ่นน้ำค่ะ
ลักษณะของมันก็คือจะพ่นน้ำเพื่อออกล่าเหยื่อนั่นเองค่ะ
นี่แหละค่ะปลาเสือพ่นน้ำสังเกตดูนะคะ
ตากลมโตเชียร์มองเห็นไหม

เอ้าใครไม่เห็นดูภาพช้ากันอีกทีคุณผู้ชมครับ
กำลังจะยิงแล้วแล้วจังหวะนี้พ่นโอ้โหเรียบร้อย
เดี๋ยวไม่ใช่เตะบอลไม่ได้ยิงประตูอะไร

ที่สังเกตดูว่าทำไมถึงเรียกปลาเสือพ่นน้ำ
ฉันคิดเอาเองนะว่าน่าจะมาจาก

ก็คือต้องมีการพ่นน้ำออกไปนะคะ
แล้วก็อันนี้เขาเป็นการพ่นน้ำให้ถูกอาหาร
ที่ชาวบ้านเขาร้อยไว้กับเอ็นตกปลาเหนือน้ำ
เพื่อให้อาหารตกลงไปในน้ำ

ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่พบเห็น

โดยเฉพาะนายชุมพลสุขสายนายอำเภอเมืองสุราธานี
เมื่อทราบข่าวนะคะว่ามีปลาเสือพ่นน้ำ
ก็ได้นำคณะเดินทางไปดูกันค่ะ
ถึงบ้านของนายผันจงอักษรวัยแปดสิบปี
เลี้ยงปลาเสือพ่นน้ำเอาไว้ในลำคลอง

ซึ่งในผันนะคะยังสร้างสาลาท่าน้ำริมคลอง
ไว้สำหรับผู้ที่จะไปชมปลาเสือพ่นน้ำด้วยนะ
ซึ่งในผันเขาเล่าว่าในสมัยก่อนนะคะ
ชาวบ้านจะใช้กระแสไฟฟ้าในการหาปลา
ทำให้ปลาตายเกือบหมดเลย

ปลาสายพันธุ์นี้ชอบพ่นน้ำเข้าใส่
จึงเกิดแนวคิดลองทำเหยื่อล่อขึ้นมา
แล้วก็พบความสามารถของปลาสายพันธุ์นี้นั่นเองค่ะ

ผมก็เลยเอาอาหารให้กิน

เอาข้าวสุกโยนให้ มันก็พ่นออกไม่กิน
เอาอาหารเม็ดให้กินมันก็ไม่กิน
ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเออ ปลาเนี่ย มันเป็นปลาที่กินแมลง

ผมก็เลยเอาเนื้อหมู หั่นบอกกับเอี่ยวใน

มันกิน พอมันเริ่มกินก็ผมก็เริ่มเริ่ม เริ่มเลี้ยง

หรือไม่ก็เจ้าพวกหนอนที่มันอยู่ตามต้นมงต้นไม้เนี่ย
ให้มันหล่นลงมาแล้วก็ไปทานมันไปกินมันนั่นเอง

เป็นวิธีการหาเหยื่อหาอาหารกิน

จากนั้นค่ะนายผันนะคะเจ้าของเนี่ย
มีแนวคิดที่จะอนุรักษ์พันธุ์ปลาเสือพ่นน้ำ
และนำเอกลักษณ์เฉพาะตัวในการพ่นน้ำใส่เหยื่อไป

จนมีผู้สนใจค่ะอยากที่จะชมปลาเสือพ่นน้ำ
เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวจึงมีการเข้ากำหนดพื้นที่อนุรักษ์
ปลาเสือพ่นน้ำมานานกว่าสิบปีแล้วนะคะ
พร้อมกับเปิดให้ผู้ที่สนใจมีโอกาสเข้าชมปลาเสือพ่นน้ำ

ถ้าคุณผู้ชมไปโยนอาหารให้มันมันไม่ชอบนะ

จะเห็นเลยนะว่ามันก็มีลายเสือเหมือนกัน

ก็อาจจะเป็นที่มาที่ทำให้เป็นชื่อของเขา
ว่าเป็นปลาเสือแล้วยังพ่นน้ำขึ้นมาอีกด้วย
ตอนแรกบอกพ่นน้ำได้ดิฉันก็คิดว่าปลาวาน

แต่ปลาเสือนี่มันแม่นจริงนะแม่นจริง
ยิงในอย่างกับนักแม่นปืนทีมชาติไทย